เรื่องราวของความเดือดร้อนเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่พี่กู้ภัยคอยให้ความช่วยเหลือกันอยู่เสมอ
คนเราอย่างนี้เดือดร้อนเจอส่งเจอสัตว์เข้าบ้งเข้าบ้านก็เรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัย
แล้วถ้าไอ้เจ้าตัวนี้เดือดร้อนเราจะต้องบอกใครคะ
ของจิ้งจกโอ้ยน่ะ โยมึง แม่โทษกูชีพแม่ กูไพ่มาซอยกินจุ มันเอาหัวเขา พูดทีละ เอาไป โอ้ยเนาะ คือภาษา
คำสิว่าว เบิร์ดคำซีว่าวส่วนไอตัวพันนี้เขาเรียกว่าอะไร เออ ขี้เกียจ

น้องพยายามเต็มที่แล้วค่ะคุณแต่น้องไม่รอดค่ะ
น้องอยากรอดแต่น้องไม่รอดน้องรอดไปไม่ได้นะคะ

แต่ว่างานนี้บอกเลยว่าถ้าไม่มีคนไปช่วย

จริงแต่น้องไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้ดิ
ฉันก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็เป็นแบบสัญชาติยานของ

มันอาจจะอายหรือเปล่าเลยเอาหน้าไปมุดในรู
หรอกมันชอบมุดไปตามซอกตามรูไง
คือคิดว่าตอนแรกน่าจะเหมือนไปจับมาลงแมลงอะไรอย่างนี้
เสร็จปั๊บใช่ไหมกินเยอะไงตอนกลับติดพุง
ออกไม่ได้

แต่เอางี้ละกันเห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นชมทุกชีวิตมีค่า
คนเราเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วก็อดที่จะช่วยไม่ได้เป็นคุณคุณช่วยไหม ไม่

ให้มันผ่านไปนะทุกชีวิตก็จะต้องต่อสู้ดิ้นรนนั่นแหละนะคะ